เคยถูกล้อชื่อพ่อชื่อแม่ไหม โอ้

ผู้หญิงผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่

ไม่เรียกก็เรียกกลับดิ มีเด็กคนนึงถูกเพื่อนล้อชื่อแม่
แล้วน้องเขารู้สึกว่าโหยไม่แฟร์เลยอะ
คุณครูประจำชั้นบอกครูครับชะนันวัดล้อชื่อแม่ผม

ครูบอกว่าครูหาให้แป๊บหนึ่ง
แล้วครูส่งชื่อแม่ชนะวัดกลับไปทันควันเลยเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกไปไปสู้กันเลยลูก

ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะ

ครูเป็นคนโพสต์เองเนี่ยครูบอกไปไปสู้กันเลยลูก

ครูตอบทันควันอีกเหมือนกันครูไม่เกี่ยว

ธนันวัฒน์แจ้งตำรวจธนันวัฒน์คือใคร เออ

บทสนทนานี้หลายคนก็ชื่นชอบ
วิธีแก้ปัญหาคุณครูขำขันกัน

คือดูแล้วฟังแล้วมันเป็นเรื่องตลก

เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เด็ก
สองคนนะสร้างความเกลียดชังกันมากขึ้น เออ มันอาจจะกลายเป็นรอยร้าวเป็นปมร้าวที่ทำให้ความสัมพันธ์เขาแตกหักกันไปเลยก็ได้ แบบทะเลาะกันมาก ขึ้น อย่างเงี้ยอืม
ถามว่าแล้วถ้าเกิดเวลาถูกเพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่แล้วมันเจ็บใจเจ็บใจ
ทำยังไงอะ ต้องทำยังไงอะนี่คุณหมอคนสวยค่ะ แพทย์หญิงชยานินฟุ้งสถาพรเจ้าของเพจ Facebook หมอจริงเข้าใจวัยรุ่น โพสต์คลิปลง YouTube คือเขาเคยโพสต์เอาไว้นานแล้วนะ
หมอว่ายังไง หมอบอกว่าถ้าโดนเพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่วิธีทำก็คือ อยู่เฉย อืม
อยู่เฉยแบบไม่สนใจเลยเพราะว่าคือเวลาคนล้อมันต้องการเห็นปฏิกิริยาอะไรอะคุณ
ถ้าเราโกรธ เออต้องการเห็นเราแบบควันออกหูหน้าแดงโกรธโมโหเจ็บใจใช่ไหม
คนล้อก็สนุกไง เออถ้าเรายิ่งตีโพยตีพายเพื่อนก็ยิ่งชอบใจเพราะถือว่าล้อขึ้น
แต่ถ้าเฉยปุ๊บเพื่อนรู้สึกว่าโห เดี๋ยว แหย่ไม่ขึ้นเลยว่ามันก็เลิกล้อไป
มันก็ต้องหาวิธีใหม่ คือคือจุดไม่ติดอะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
หลักติดเนอะ ติด ตอนเด็กมันติดใช่แต่ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะ
แต่ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะเด็กที่ถูกล้อเนี่ยต้องภูมิใจพ่อแม่ฉันดังแล้ว
กลายเป็นซุปตาในโรงเรียนไปแล้วนะ ไหนคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ?
ไม่บอกครับ ไม่บอกตอนนี้ไม่บอกแต่ตอนนี้ก็คือจะไม่โกรธนะ
แต่ตอนเด็กเราเข้าใจว่าเด็กมันจะโกรธไง แบบเฮ้ยมันเรียกชื่อ พ่อชื่อแม่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเด็ก
แต่จริงก็อยากคิดเหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมลองส่งไลน์มาบอกหน่อยสิว่าทำไมต้องล้อชื่อพ่อชื่อแม่
มันเป็นสิ่งสูงสุดของเด็กไงว่าแบบเฮ้ยมันคือแบบไม่ควรจะมาล้อเล่นกันนะ
แต่การเรียกชื่อพ่อชื่อแม่มันคือการล้อแล้วใช่ไหม

คุณผู้ชมลองส่งมาดูซิเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม
พอถูกเพื่อนเรียกชื่อพ่อชื่อแม่แล้วคุณผู้ชมทำยังไง